ท่านผู้ชมครับมีคนไปเจอชายหนุ่มพ่อลูกอ่อนคนหนึ่งนะฮะ
นั่งร้องไห้อยู่ที่โรงพักแถวนครปฐมนะครับ
เขาบอกว่าเมียเขาเนี่ยทิ้งไปหนีไปกับเพื่อนเขา
เขาก็มีลูกเล็กอยู่คนหนึ่งลูกอ่อนเลย
ก็เลยไปขอความช่วยเหลือขอไปแจ้งความกับตำรวจว่าเมียเนี่ยทิ้งหนีไปกับเพื่อน
แต่ตำรวจบอกมันปัญหาครอบครัวไม่รู้จะช่วยยังไงจริง
นี่ฮะมีคนไปเห็นก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ชายคนนี้เป็นชาวเมียนมานะครับ

บอกถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่เหมือนกันร้องไห้ตามเลย เข้าไปถามเนี่ยเขาบอก
ว่าเขาไปแจ้งความมา เมียเขาหนีไปหนีไปกับเพื่อนเขานี่แหละ แต่ตำรวจบอก
มันไม่รู้จะรับเรื่องยังไงเพราะว่าเป็นปัญหาครอบครัวเขาก็ไม่รู้จะทำ
ยังไงก็เลยอุ้มลูกมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ผู้ชายชาวเมียนมาคนนี้บอกว่า
มีลูกสองคนนะครับแต่ลูกคนแรกเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วก็เหลือคนนี้ฮะนี่คนเล็กนะครับ
อายุเพิ่งหนึ่งขวบนะครับเป็นผู้หญิงนะฮะส่วนเมียของเขานะแม่ของเด็กเนี่ยนะ
หนูน้อยคนนี้เนี่ยหนีไปสี่เดือนกว่าแล้วยังติดต่อไม่ได้เลยรู้แค่ว่าไปกับ
เพื่อนเขาแล้วไปอยู่กรุงเทพ นี่ล่าสุดเขาบอกเขาไม่รู้จะทำยังไงในการ
ตามหาเมียเลยมาแจ้งความแต่ตำรวจบอกไม่สามารถรับเรื่องได้เนื่องจากเป็นปัญหาครอบครัว
ในมุมหนึ่งก็ ตำรวจเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแบบคนหายไงหาไม่เจอไม่รู้
เป็นตายร้ายดียังไง อันนี้เขารู้ว่าเมียเขายังอยู่อยู่ที่กรุงเทพแบบไหนยังไง
แต่เมียทิ้งไปกับ ไปกับเพื่อนอย่างนี้เขาก็ตำรวจบอกไม่รู้จะแจ้งความยังไง เป็นปัญหาครอบครัวนะ
ครับคุณพัชรวรินนะฮะน้องกั้งผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ไปคุยกับผู้ชาย
จังหวัดนครปฐมนะฮะ เขาบอกว่าเขาทำงานอยู่ร้านท่อไอเสียนะฮะ
ก่อนที่ภรรยาจะหายไปเนี่ยในครอบครัวก็มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง
ไม่พอใช้จ่าย อยู่ดีภรรยาก็เลยหนีหายไปเลย
เขาก็เครียดแล้วฮะเพราะว่ามีลูกเล็กอายุแค่ขวบเดียว
ซึ่งเขาเองก็ ไม่ถนัดในการเลี้ยงลูกอยู่แล้วแล้วลูกเป็นผู้หญิงด้วย
ทุกวันนี้เวลาไปทำงานไม่รู้จะทำยังไงนอกจากเอาลูกไปฝากเลี้ยงเอาไว้
พอดีผม เอาผมช่วย ให้ช่วยหาเมียผมครับ
หมายถึงว่าไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่ตำรวจ อืม เพราะอะไรเสียใจเหรอ?
บอกภรรยาผ่านสื่อนิดนึงไหมคะ
ให้เขากลับมาเร็ว กลับมาเร็วๆ
นี่แหละครับทุกผู้ชมครับเอาเป็นว่า
ตอนนี้ทางฝั่งภรรยาของเขาเนี่ยติดต่อกลับมาแล้วนะครับแต่ว่าดูตรงนี้เพิ่มเติมก่อน
ที่คุณพัชรรินไปคุยกับชายหนุ่มคนนี้นะฮะพ่อลูกอ่อนคนนี้
ที่เขาอยู่ที่ท่าข้ามนครปฐมนะครับ เขาบอกว่า
ภรรยาเขาเนี่ยอายุยี่สิบห้าปีส่วนตัวเขาอายุสามสิบห้าปี
ภรรยาก็หนีหายไปหลังจากที่มีปัญหากันเรื่องเงินเงินทองทอง
ลูกสาวชื่อน้องมากกี้นะฮะขณะเดียวกันนะครับ
หลังจากที่เป็นข่าวเป็นคลิปขึ้นมาเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
โดยเฉพาะคลิปที่เขาไปนั่งร้องไห้อยู่ใช่ไหมที่ตำรวจไม่รับแจ้งความ
เพราะว่าเป็นเรื่องของครอบครัวเนี่ยนะฮะล่าสุดภรรยาของเขาติดต่อกลับมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยบอกว่าขอเวลาอีกหนึ่งเดือนเดี๋ยวจะกลับมา
ภรรยาของชาวเมียนมาคนนี้บอกว่าตัวเธอก็คิดถึงลูกเหมือนกัน
แล้วไม่ได้ทอดทิ้งลูกนะ ที่ไปกรุงเทพเนี่ย
คือไปทำงานไปหางานทำไม่ได้ว่าหนีไปกับผู้ชายอะไรทั้งสิ้นนะครับ
แล้วมันมีหนี้สินอยู่ไงเลยต้องไปหางานทำเพิ่มเติม
แล้วก็ติดต่อกลับมาไม่ได้เพราะ ไม่มีโทรศัพท์
นี่ฮะทีนี้ระหว่างที่ยังต้องรอภรรยาจะกลับมา
ภรรยาบอกขอเวลาอีกหนึ่งเดือนในการหาเงินใช้หนี้หางานทำเนี่ยนะครับ
ก็คงต้องเลี้ยงลูกต่อไปเพราะยังไงลูกก็คือแก้วตาดวงใจ
ยังไงก็ต้องสู้เพื่อลูกเขาบอก
เขาก็ไล่อยู่เขาบอกว่าแต่ว่าเขาบอกมานะ
วันที่ห้านี้เขามาดูลูก แต่ว่าเรื่องเหล่านี้มัน
ค่อยคุยกันนะเล่นผัวเมียเขามาดูลูกก่อน
แต่ว่าเขาก็รักลูกสาวเขามากครับ
ตอนแรกผมก็คิดถึงอยู่นะตอนนี้ผมก็อยู่กับลูกสาวมันก็ชินแล้วครับ
ยังไงอะมันไม่กักก็เราต้องสู้อะแต่ว่าผมต้องสู้

หลังจากภรรยากลับมานี่เขาบอกเขาต้องคุยกันอีกทีนึงนะ
ภรรยาบอกนะว่าเรื่องความสัมพันธ์จะอยู่หรือว่าจะแยกกันอะไรยังไง
แต่ว่าเดี๋ยวเอาเรื่องลูกเป็นหลักก่อนนะฮะส่วนที่ร้องไห้ที่มีคนไปถ่ายคลิปเนี่ย
เมนอ่องบอกว่าก็ตอนที่จะขี่รถไปแจ้งความเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ไปตากฝนไปนะรถไปล้มอีกนะฮะ
ที่สมุทรสาครนะครับไปร้องให้ตัวแทนชาวเมียนมาช่วยประสานเรื่องตามหาภรรยา
เขาบอกเขาก็ไม่สามารถช่วยได้เหมือนกันไปแจ้งความตำรวจก็บอกก็ไม่สามารถรับแจ้งความได้เหมือนกัน
ลูกสาวก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลมันอัดอั้นตันใจไปหมด
ก็เลยนั่งร้องไห้ไม่รู้จะทำยังไงแต่พอเป็นข่าวไป
บอกว่าก็ต้องขอขอบคุณคนไทยทุกคนที่มีน้ำใจนะฮะให้กำลังใจมานะ
ทำให้เขารู้ว่าเขากับลูกไม่ได้ถูกทอดทิ้งอยู่เพียงลำพัง
แล้วก็ทราบซึ้งน้ำใจของคนไทยมาก ค่ะ